แม้ว่าแกนนำคอสชท่านต่างนะครับ บุคคลในรัฐบาล
หรือว่าแม้กระทั่งผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

จะบอกว่าเรื่องการลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงแรงงานของพลเอกสุริชัยเนี่ย

เพราะว่าเหตุการณ์ต่างในช่วงเวลาที่ผ่านมา
หลายเหตุการณ์มันก็ส่อให้เห็นว่า
มันอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น
คอสชและรัฐบาลหรือไม่อย่างไร

ถือเป็นครั้งแรกที่คำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่
ของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ที่ให้โยกย้ายอธิบดีกรมการจัดหางาน
ไปเป็นรองปลัดกระทรวงแบบสายฟ้าแลบ
สร้างแรงกระเพื่อมเกิดขึ้นภายในทีมคอสชอย่างชัดเจน

ในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาสายตรง
ของบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ยกทีมยื่นใบลาออกจากตำแหน่งเจ้ากระทรวงแรงงานในทันที

เป็นเพราะทนแรงกดดันจากฝั่งของนายกรัฐมนตรีไม่ไหว

ข้าราชการระดับสูงในกระทรวงมาแล้วหลายรอบ
ทั้งตำแหน่งประหลัดกระทรวงที่พลเอกสิริชัย
เคยผลักดันคนในขึ้นมาทำหน้าที่

กลับส่งอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย
ข้ามห้วยมานั่งเป็นประหลัดกระทรวงแรงงานแทน
ก็ยิ่งทำให้การขับเคลื่อนงานของกระทรวง
เป็นไปอย่างไม่ราบรื่นยิ่งขึ้น

อดีตอธิบดีกรมการจัดหางาน
ซึ่งเป็นบุคคลที่ทำงานใกล้ชิด
กับพลเอกสิริชัยมาโดยตลอด
ถูกคำสั่งโยกย้ายแบบสายฟ้าผ่า
ชนิดที่แม้แต่เจ้ากระทรวงเองก็ยังไม่ทราบเรื่อง
ปฏิกิริยาตอบกลับจึงมีให้เห็นอย่างรวดเร็ว
ขณะที่เบื้องหลังของคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ครั้งนี้
พุ่งเป้าไปที่ความล่าช้าในการพิสูจน์สัญชาติ
ยังคงพบว่ามีการเรียกสินบน
ค่าในหน้าในการขอขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว
อยู่ในหลายพื้นที่ทั้งที่นโยบายแก้ปัญหาแรงงาน
ถือเป็นนโยบายหลักสำคัญที่ส่งผลกระทบ
ต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจของประเทศ
แม้ขณะนี้จะยังไม่สามารถคาดเดาได้ว่า
จะมีตามมาอีกหรือไม่อย่างไร
แต่ที่แน่นั่นคือโอกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
สามารถปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรี
เพื่อดึงคนที่มีความรู้ความสามารถ
เข้ามาทำงานในตำแหน่งที่เหมาะสม

หลังจากตลอด สาม ปีที่ผ่านมา
ยังคงวนเวียนอยู่กับคำว่าพักพวกพี่น้อง
ท่านนายกคะแล้วจะมีรัฐมนตรีท่านอื่นลาออกไหมคะที่จะ

ผมได้ไงใครน้อยใจอะ เฮ้ย เรื่องม สี่สิบ ย้ายอธิบดีใช่ไหม
คนละเรื่องกัน ท่านนายกคะแล้วรัฐมนตรีเกษตรนี่ยังยังยืนยันที่จะ

ในครมนี่จริงหรือเปล่า กำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่นะ แสดงว่าปรับใหญ่

ปรับคณะรัฐมนตรี อะมันมีเวลามันอยู่ ภายในปีนี้นะคะ ในส่วนของกลาโหมไม่ไม่ไม่ ไม่มี

ไม่มีใครอยาก ท่านยังอยู่ต่อไปใช่ไหมฮะดูแล้ว
ไม่รู้ผมไม่ได้เป็นนายก

ประหลัดก่อนว่าฮะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังเดี๋ยวยังไม่
นักวิเคราะห์ทางการเมืองคาดการณ์ในทิศทางเดียวกันว่า
ท้ายที่สุดแล้วพลเอกประยุทธ์คงไม่กล้าแตะต้องกระทรวงที่พี่ใหญ่และพี่กลางดูแล

แต่การปรับคณะรัฐมนตรีรอบนี้จะเป็นบทพิสูจน์ภาวะผู้นำ
ของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติในฐานะนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า อีกครั้ง
ว่าเหมาะสมกับเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนนอกในยุคปฏิรูปจริงหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน